ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องวัยรุ่นหัวร้อนค่ะ
คนจำนวนน้อยกว่านะคะมีสองคน
แต่บุกเข้าไปทำร้ายกลุ่มรายเดอร์ที่เขาอยู่กันทั้งหมดหกคน
เพียงเพราะว่ากลุ่มรายเดอร์เนี่ยไปเตือนบอกขับรถย้อนสอนนะ

คุณผู้ชมที่เห็นคลิปในตอนแรกเนี่ย

เขานั่งกันอยู่หน้าบ้านตรงนี้เขากำลังรอรับออเดอร์กันอยู่ประมาณหกคน
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นวัยรุ่นสองคน

กลุ่มรายเดอร์เขาตะโกนบอกว่าย้อนสอนนะครับอืม

คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาตอบกลับมาว่าครับ
เดี๋ยวเราให้ดูคลิปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มายังตอบเลยว่าครับ
แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งย้อนกลับมาค่ะ

เพราะว่าเข้ามาแล้วทำท่าชักอาวุธปืนออกมาค่ะ

หลายคนก็วิ่งหนีกันแล้วก็วงแตกหลบเข้าไปในบ้าน

อันนี้คืออันนี้คือภาพในช่วงแรกนะคะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปนะคะ
พอย้อนกลับมาที่ทำท่าชักปืนแล้วเนี่ย
สองวัยรุ่นก็เอาอิดตัวหนอนเครื่องปลาใส่ประตูบ้านหลังนี้หลายครั้งเลยค่ะ
แล้วเห็นมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องอยู่ก็ขึ้นคร่อมจะขโมยไปแต่เอาไปไม่ได้ก็เลยทิ้งรถ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองขับหลบหนีไป
นี่นะคะหลังเกิดเหตุค่ะนายสุฤทธิ์เจ้าของบ้านเข้าไปแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรี
ให้ช่วยติดตามคนร้ายนะคะมาดำเนินคดี
ซึ่งวันนี้ได้มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากการที่พวกเขาเนี่ยไปเตือนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน
แต่ว่าก็ไม่น่าจะจบด้วยเหตุการณ์ที่รุนแรงแบบนี้

เนี่ยค่ะก็โชคดีที่เข้าบ้านได้ทันนะคะ
ไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แล้วก็มีผู้ก่อเหตุสองคนนะครับที่ขับมอไซค์มา

ผมก็เตือนเพื่อนผมก็เลยเตือนไปครับว่า ย้อนสอนนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะจุดนี้มันเกิดเหตุอุบัติเหตุบ่อยครับก็เลยเตือนไป ก็เหมือนปกติไม่มีอะไรพี่ก็พอเลยเขาเลยไปได้
ประมาณสิบนาทีครับเขาก็ย้อนกลับมา แล้วก็ก่อเหตุตามคลิปอะครับก็คือเดินเข้ามาเครื่องหินใส่ก่อนเลยครับแล้วก็บุก
เข้าไปในบ้านอีกรู้ตัวคนทำแล้วครับกำลังออกหมายจับแล้วก็เรียกมาดำเนิน
คดีครับ เนี่ยค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในซอยนั้น
บอกว่าตรงนี้มีอุบัติเหตุบ่อย

ย้อนสอนวันนั้นเขาบอกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยกลุ่มรายเดอร์ก็พูดเตือนดี
ก็ไม่คิดว่าจะจบด้วยเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ค่ะ